ต่อกันที่เรื่องราวความรักแต่ว่าติดดราม่านิดนึงค่ะของคุณจุ๋ยวรัทยานะคะ
แต่เธอก็บอกเลยว่าตอนนี้ยอมรับว่าชินซะแล้วค่ะกับกระแสที่ถูกแอนตี้
หลังจากประกาศความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มแล้วก็ดีเจพุทธพุทธิชัยค่ะ
รวมถึงเธอนะคะก็ยังขอบคุณแฟนที่ให้การตอบรับอย่างดีเลย
ในการถ่ายแบบคู่กันระหว่างเธอกับฝ่ายชายค่ะ มีกุศลเจตนาภาวนาจิตที่ คู่จิ้นในจอดูท่าจะกลายเป็นคู่จริงนอกจอแล้วล่ะ
พุทธพุทธิชัย ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในทำ
ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่

ก็มีทั้งเสียงเชียร์แล้วก็กระแสแอนตี้มากมายเลยค่ะ
โดยนักแสดงสาวยอมรับเลยว่ายังคงเห็นเรื่องดราม่าแบบนี้อยู่
แต่ก็รู้สึกไม่ซีเรียสค่ะแล้วก็ชิน

ก็ไม่ได้พูดอะไรที่น่าเกลียดจนเกินงาม
ทั้งนี้ค่ะก็ยังขอบคุณไปยังแฟนคลับด้วยที่คอยให้กำลังใจ

ปลื้มใจที่หลายคนให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลย
หลังเจ้าตัวควงฝ่ายชายถ่ายแบบนิตยสารสุดเซ็กซี่ร่วมกันค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรอะก็มันก็แบบเป็นเรื่องที่เราชิน
กันแล้วป่ะ เห็นแบบบอกว่าเราเป็นผู้หญิงแบบไม่น่าสมควรพูดอะไรแบบนี้เลยเลย

หนูก็พูดอะไรกลางอะไรอย่างนี้ค่ะ
นักข่าวถามมานี่ก็แทบจะไม่ได้ตอบอะไรเป็นคำน้ำใช่ล่ะ

แล้วก็เขาอยากให้ปกมันมีความพิเศษ
หมายความว่าข้างในมันก็เป็นแฟชั่นปกติค่ะ

อยากจะให้คนอ่านดึงดูดนะคะมัน
เขาก็แชร์กันเต็มที่เลยในไอจี

อาจจะแบบรีบจองกันเดี๋ยวจะไม่ทัน

ก็แล้วแต่ที่เขาจะลงกันไปค่ะ

ในความรักของเขาทั้งคู่ด้วยนะคะ